หลังจากที่บันเทิงไทยรัฐเปิดวาร์ปแฟนสาวของเจมส์จิ
โอ้โห คอมเมนต์กันถล่มทลายเลยค่ะ
แล้วก็ไปเจอเจมส์จิเจมส์จิก็บอกเลยตรงจริงครับนะคะ
นะคะเป็นลูกผู้ชายพอแมนยอมรับไปเลยว่าจริง
แฟนชื่อโฟมนั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ตอบแทนแฟนด้วยนะว่าไม่ได้สร้างไอจีมาเพื่อเปิดตัวเอง

ใช่นะคะก็มีการแบบว่าแมทต่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าสถานที่
ไปกันมาก็มีเหมือนเป็นการเปิดตัวนะ
อนหยุดโจมตีทั้งเรื่องหน้าตา

ยันขอเป็นดาราที่ไม่โกหกคนดูด้วยค่ะ
ก็มีทั้งสนับสนุนแล้วก็มีที่ไม่เห็นด้วย
ด้วยอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือ
ใจจริงนะครับที่ผมออกมาบอกเนี่ย
คือด้วยความที่ผม

แล้วก็สิ่งที่ฟิตเน็ตก็ไม่ใช่คอนโดผม

ก็เกิดเรื่องช็อกเล็กนะคะเมื่อจู่มีตะขาบตัวเคือง
คือตัวใหญ่มากเลยคืออยู่ดีโผล่เลื้อยเข้ามากลางวงสัมภาษณ์
เออทำเอานักข่าวแล้วก็เจมส์จีนะ โอ้โหคุณวงแตก แหม ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวนักข่าวหัวทองโตเนี่ยใคร ใช่แฟนใหม่เขาหรือเปล่า
ค่ะนี่คุณแจ๊กกะรีนคุณแจ๊กกะรีนนี่เป็นมากเลยนะคะ เป็นยังไงคะตกใจโผกอดเจมส์จีเลยค่ะเออนะคะแหมคุณผู้ชมข่าวว่าแรงแล้วนะคะ แต่ว่าของเนี่ยแรงยิ่งกว่า

หรือเปล่า ไม่กรี๊ดไม่กรี๊ดที่ดูในคลิปนะเจมส์จิก็
เป็นเสียงพี่สาวเราเองว่ะ เสียงกรี๊ดเสียงพี่แจ๊ค

พี่จีเมื่อกี้กลัวตะขาบไหมคะ กลัวตะขาบไหม ฮะ
ไม่กลัวกลัวเสียงกรี๊ดเมื่อกี้นั่นแหละครับ ใช่ ตกใจ ดีเราไม่ กรี๊ดเนาะ

หลายคนอาจจะรู้ว่าเอ๊ะเจมส์จิสาวแตกหรือเปล่า

มันมีไอจีขึ้นมาเป็นไอจีแอนตี้
ตอนนี้เริ่มแล้วนะเพราะบอกว่าบางคนบอกว่า
ไม่ชอบใจที่เจมส์จิเนี่ยคบกับคนนี้
คือบางคนนะคุณวิพากษ์วิจารณ์ในรูปลักษณ์ภายนอกของเขา
ที่ไม่รู้หรอกว่าแฟนของเจมส์จินิสัยอะไรเป็นยังไง
บอกว่าหน้าตาแบบนี้หาได้เท่านี้เหรอเจมส์จี
แล้วก็มีการไปขุดหาคลิปวิดีโอต่างที่แฟนของเจมส์จิเนี่ย
เป็นคลิปวิดีโอต่างเขาก็บอกว่านิสัยพฤติกรรมไม่เหมาะสม

ก็ถือว่าคอมเมนต์ค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกันนะคุณ

ฉันอยากจะให้เห็นคุณเรือนขวัญเวลาไปงานแต่งงานเพื่อนมากเลย

แหม ยอมกันซะที่ไหนล่ะคุณก็สเต็ปแดนแรงนะคะ